แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับและแน่นอนนะครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดในการมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผี
ทางโซเชียลกันครับและแน่นอนครับในเดือนพฤศจิกายน
เรามีธีมที่จะมาพูดคุยกันนั่นก็คือธีมที่เราเรียกกันว่าเป็นการลองของลองดีครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณมังกรครับสวัสดีครับคุณมังกรครับ
ต้องบอกว่านี่เราได้มีโอกาสเห็นหน้าค่าตากันเป็นครั้งแรก
ปกติเนี่ยเราจะพูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์นะครับ
แล้วก็ธีมที่คุณมังกรมาพูดคุยกับพวกเราเป็นเรื่องของทีมลองของลองดี
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่จะมานั่งคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องที่บอกว่าเป็นเรื่องของวัยธโมนหลอนเป็นประสบการณ์ตรง

เรื่องนี้นับย้อนไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ภาคใต้ เพราะว่าผมเนี่ยเกิดแล้วก็โตที่ ภาคใต้นะครับ
ตอนนั้นผมอายุประมาณสิบ ประมาณสิบขวบนะฮะแล้วก็จะมีเพื่อนรุ่นเราในในที่อยู่ในวัยเดียวกันเนี่ยมีทั้งหมดห้าคน มีเจ้าเป้ เจ้าบอลแล้วก็นีกายานะฮะ
ก็บ้านก็จะอยู่ระแวกใกล้เคียงกันที่นั่นนะฮะ แล้วก็วันนั้นมันเป็นเช้าวันเสาร์ซึ่งมันหยุดเรียนนะฮะหยุดเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว
บอกว่าเฮ้ยมังกรมึงกลัวผีเปล่าวะถามผมในใจผมอะกลัวมากผมก็บอกไปไม่กลัวมีอะไร เขาบอกว่าดีเลย
แถวนี้มันมีบ้านล้างกูว่าจะชวนมึงไปดู

คือด้วยความที่ว่าเราก็เติบโตอยู่ที่นั่น
ไม่เคยเห็นบ้านล้างในระแวกแถวนั้นเลย

เป้มึงมั่วแล้วไม่มีหรอก
เจ้าบอลกับเจ้าเป้บอกเฮ้ยมีมีกูไปดูมาแล้วมี
ผมบอกเออมีแล้วยังไง
เขาเลยชวนว่าเฮ้ยกูว่าจะชวนมึงไปดูบ้านล้างเนี่ย
สวยบ้านบ้านโบราณสวย
ผมก็บอกไม่ไปหรอกไม่ว่าง

คราวนี้ทางยาก็ดีเขาเห็นพวกผมคุยกัน
เขาก็เข้ามาถามว่ามีอะไรกัน
เป้กับไอ้บอลนั้นมันจะชวนไปดูบ้านบ้านล้าง
ที่ไหนเขาก็อยากไปด้วย
สุดท้ายแล้วก็เราก็ไปด้วยกันห้าคนนะฮะ
เส้นทางที่เดินทางไปเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ผมไม่คุ้น
ผมไม่ค่อยไปตรงเส้นบริเวณนั้นนะฮะ
มันเป็นเหมือนอีกเส้นหนึ่งในหมู่บ้าน

ด้วยอุปลักษณ์นิสัยของเป้เนี่ยคือเป็นคนค่อนข้างดื้อ

บ้านนะฮะ บ้านเนี่ยน่ากลัวมาก ผมขนลุกเลย มันเป็นบ้านลักษณะเป็นบ้านสมัยรัชกาลที่ห้า ใช่ บ้านทรงปั้นหยา

แล้วก็สีออกครีมหลังคาแดง

เฮ้ย หลังใหญ่ขนาดเนี้ยมันบ้านล้างจริงเหรอวะอะไรเขาบอกบ้านล้างจริง ไม่มีคนอยู่ผมบอกมันจะไม่
ตอนนั้นน่าจะช่วงประมาณช่วงบ่ายๆประมาณ
ลักษณะความรู้สึกเราคือเหมือนมีคนอยู่ในบ้าน

เพราะว่ามันไม่เหมือนบ้านล้างปกติที่เราเคยเห็นในหนัง
เป้ก็พาเดินรอบเลยเดินรอบบ้าน
มองเข้าไปเนี่ยด้านหน้าบ้านเนี่ยก็คือดูไม่เก่ามากนะฮะ
แต่พอไปหลังบ้านเนี่ยหลังบ้านนี้จะดูเก่าเลย
จะมีต้นมะขามต้นใหญ่มาก
แล้วก็จะมีฐานที่นั่งที่เป็นวงกลมรอบต้นมะขามนะครับ
มองเข้าไปโอ้ต้นมันต้นใหญ่จริงนะฮะ
ย้อนกลับมานิดนึงเหตุเหตุผลที่ผมจะขึ้นไปที่แรกเนี่ย
ผมไปนั่งจนตรงต้นมะขามต้นนั้น
แล้วมองขึ้นไปบนหลังคาเนี่ยผมเห็นเป็นตัวตุ๊กตุ๋น
เรียกตุ๊กตุ๋นยางนะฮะที่เด็กเขาจะเอาไว้เล่นกัน

แล้วก็ผมก็มองเจ้าเป้ก็ทักว่าเฮ้ยมึงอยากได้ป่ะ

นั่นคือจุดเริ่มต้นคือไอ้สิ่งที่เข้าไปในบ้านอะโอเค
จะมาดูผีมาสำรวจบ้านร้างอย่างหนึ่งแล้ว
พอไปถึงปุ๊บเห็นไอ้ตุ๊กตุ๋นเนี่ยอยู่บนหลังคา
ใช่มันเยอะมากนะครับพี่แจ๊คคือมันเยอะเต็มเต็มหลังคาเลย

ใช่คือที่นู่นมันจะมีวัฒนธรรมแปลกคือ
ถ้าเกิดฤดูการจะเป็นเหมือนฤดูการว่าเล่นเป็นตัวตุ๊กตุ่น
ลูกแก้วถ้าเกิดเขาไม่เล่นแล้วเนี่ยเขาจะมีสองอย่าง
คือเครื่องบนหลังคากับเอาฝังดินบางคนก็เอาไว้ในน้ำ
ใส่ถังมันเป็นวัฒนธรรมแปลกมาก
ที่จะเอามาเล่นเขาจะเอาเนี่ยกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง
ผมก็มองหน้าเจ้าบอลเฮ้ย ปีนดิมึงปีนเลยปีนเลยผมก็เอาปีนก็ปีนก็ปีนเข้าไป อืม
เป้ก็พาเดินรอบบ้านเพื่อที่จะหาทางเข้านะฮะ
ผมบอกเฮ้ยมันจะไม่มีคนอยู่แน่วะ
เป้บอกมึงเชื่อกูไม่มี
กูมาบ่อยแล้วมึงเชื่อกูไม่มี
พอเข้าไปมันจะเป็นโซนรู้สึกจะเป็นเหมือนครัว

งัดไม้เพื่อที่เพื่อที่จะเข้าไปในบ้าน
ผมบอกเฮ้ยมึงงี้มึงจะเป็นขโมยหรือเปล่ามึงจะเป็นโจรหรือเปล่า
เขาบอกมึงเชื่อกูเข้าได้
ผมก็ลังเลใจก็มองหน้ายายคนนี้
ยากับดีก็พยักหน้าผมเอามันก็เริ่มตกใดพลอยโจรแล้ว
งัดไม้เข้าไปก็เข้าไปในบ้านก็คือ
มันก็ไม่มืดมากนะมันก็มีแสงที่เข้ามา
ก็คือมันเป็นครัวเป็นด้านหลังครัว
พวกเราก็ค่อยทยอยเข้าไปจนครบ
แล้วก็พอเปิดประตูครัวออกมาเนี่ยมันก็จะเจอกับโถงโถงทางเข้า
ซึ่งจะมีบันไดตรงกลางก็ไม่กลางมากครับออกออกชิดริมนิดนึง
จะเป็นโถงบันไดแล้วก็มันจะวนออกซ้ายกับขวา
ตอนนั้นสภาพในบ้านที่คุณมังกรเห็น
เครื่องใช้ข้าวของเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์
อยู่ฮะแต่ว่ามันฝุ่นมันเกาะเต็มเลยอ่า
จุดก็มีผ้าคุมบางจุดก็ไม่มีผ้าคุม

พวกผมก็ตอนนั้นทางเจ้าเป้ก็บอกยืนยันว่าไม่มีคนอยู่
แต่ผมอะตอนนี้ไม่ได้กลัวเรื่องคนละ ครับ
คิดว่ามีผีแน่
ตอนคิดว่าเจอผีแน่ถ้ามาขนาดนี้
ก็พากันเดินขึ้นไปบนตรงบันได
ผมบอกเฮ้ยเป้ มันจะขึ้นไปจริงเหรอวะ
เฮ้ยขึ้นมาเลยมาขนาดนี้แล้ว
ก็ระหว่างที่เดินขึ้นบันไดนะครับ
ผมก็ทักเจ้าเปี้ยว่าเฮ้ยจะขึ้นไปจริงเหรอ
บอกขึ้นมาเลยไม่มีใครหรอก

เสียงเปิดประตูปึ้งออกมา เฮ้ย
ผมก็มองไปก็วิ่งเอ้ยวิ่งกันออกมา

แต่เจ้าเป้ยืนแล้วก็มองอยู่ตรงบันได
แล้วก็มองแล้วก็ค่อยก้าวขาลงมา
ผมก็ไอ้เป้งมาดิมาดิคนคนอยู่มีคนอยู่มา

คือเขามองแบบสงสัยว่าใครวะ

ตอนนั้นประตูที่มันดังคือชั้นล่างหรือชั้นบนนะชั้นบน

ห้องแรกเปิดประตูออกมาเปิ้งออกมา

ทั้งสี่คนอันนี้ถึงตรงครัวแล้วกำลังจะปีนออก
เจ้าเป้ก็เดินแล้วก็มองมองมอง

มีแค่ประตูเปิดมาลมพัด

ผมบอกมีคนมึงเชื่อกูมีคน

พอดึงพอตอนที่เราเจรจาที่คุยกันอยู่นะฮะ
ก็ใช้เวลาผมว่าค่อนข้างนานอยู่
เพราะว่ากำลังทำใจว่าจะขึ้นไปอีกจริงเหรออะไรอย่างนี้
แล้วเป้ก็ยืนยันว่าขึ้นมาเลยมีกูอยู่ทั้งคน
กลัวอะไรหนังกะติ๊กกูก็มีมานี่กูยิงเลย
ผมบอกก็พากันดึงมือขึ้นไป

พี่แจ๊คประตูที่เปิดมันปิด
ทางเจ้าเป้ก็เดินไปปุ๊บ
กระชากประตูถึงห้องกระชากกระชาก

เป้บอกว่ามันมีคนอยู่แน่เลย

ห้องสองเปิดไม่ได้ก็ไล่ไล่ไล่ไล่ไล่ไล่
พอเจอห้องสุดท้ายห้องห้องที่เจ็ด

ซึ่งพื้นที่ห้องที่เจ็ดเนี่ย
มันเป็นเหมือนลักษณะเหมือนห้องเก็บของ

มีโต๊ะเก่ามีเก้าอี้เก่าที่ไม่ได้ใช้

ผมบอกเฮ้ยมันจะมีทางขึ้นได้ไง
เออว่ามันต้องมีทางขึ้น

ทางเจ้าเป้เนี่ยก็เอาโต๊ะเอาอะไรมาวางขนกัน
ก็เอามาวางวางสามชั้นวางกับเตียงแล้วก็วางโต๊ะแล้วก็เก้าอี้วางอีกทีหนึ่ง

ช่องข้างบนมันเป็นเหมือนกับเป็นฝ้าไม้

แล้วก็มันจะมีเหมือนเก็บของบางส่วนอยู่ข้างบน

ไม่มีอะไรมีเจ้าของขึ้นมาเลย
ผมก็ทยอยปีนทีละคนทีละคน

แล้วก็พูดกับเป้ว่าเฮ้ย

ระหว่างที่เดินเดินนะฮะ
ตอนนั้นเรายังคิดเรื่องตัวตุ๊กตุ๋นอยู่
ว่ามึงจะขึ้นไปเอาได้ไงมันไม่มีทางขึ้น

ทางเจ้าเปรี้ยวพาเดินวนเลย เดินเดิน

ห้องห้องแรกห้องที่หนึ่ง

คนแต่เจ้าเป้เนี่ยมันเป็นคนที่ค่อนข้าง

มันเขาเรียกอะไรมันเหมือนบันไดลิงฮะที่ที่ตกลงมา
ผมก็มองเข้าไปเฮ้ยมันเป็นเหมือนทางขึ้น บันไดขึ้นห้องใต้หลังคาอะไรอย่าง
ใช่แล้วคราวเนี้ย ผมก็จับมือเจ้าเพ่เฮ้ย กลับเถอะกลับเถอะคือตอนนั้น
คือผมไม่ไหวแล้วครับกลับเถอะเป้กูว่ามันไม่มันไม่โอเคแล้วเป้
บอกมึงกลัวอะไร เขาก็เดินไปเลยเดินเดินลงช่องบันไดไป คราวนี้
ทางเจ้าเป้เองเขาก็พยายามเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนให้ลงมา ผมก็ คือสั่นหัว
มึงอย่าลงเลยมึงอย่าไปเลยบอกเฮ้ยกูไม่กล้าลงไปหรอก
เป้ก็หัวเราะเลยพวกมึงอะกระจอก เออ เขาเดินไปค้นห้อง
เปิดลิ้นชักเปิดนั่นเปิดเนี่ยฮะ ผมก็เป้เฮ้ยมึงอย่าทำเลย
ขึ้นมาเถอะพอเขาไปเปิดมันจะมีลิ้นชักตัวล่างอยู่ตัวหนึ่ง
เขาไปเจอเป็นกล่องนะฮะผมบอกมึงวางเถอะมึงอย่าเอามาเลย
เป้บอกเอ้ยอย่าพูดมากเขาเปิดกล่องขึ้นมามันเป็นไป
ใช่ไปในหัวเป็นไม้ตรงปลายมันเป็นเหมือนสีทอง เหมือนกับ
คนแบบท่านขุนสมัยก่อนสมัยยาสูบอะไรพวกนี้นะ ใช่ครับ
ได้มาปุ๊บเขาก็เอาเหน็บกางเกงเขาเลย แล้วก็ เดินขึ้นมาบอก
มึงอย่าเอาไปเลยทุกคนก็บอกเฮ้ยเป้มึงอย่าเอาไปเลยบอก
เออเออเออเรื่องกูไม่มีปัญหาหรอกก็ระหว่างที่เจ้าเป้
พวกผมก็สงสัยแล้วว่าเฮ้ยมันปิดได้ยังไงอะมันไม่มีใครไปกดไม่มีใครทำอะไรเลย
พวกผมก็พากันเดินเลยคือเดินออกห่างจากเจ้าเป้เลย
เจ้าเป้ก็ยืนยังยืนอยู่ตรงบันไดนั้นเขาก็เท้ากระทืบกระทืบกระทืบลง
เพื่อที่ให้มันเปิดแต่ไม่เปิด
ผมบอกเฮ้ยเป้กลับเถอะกูไม่ไหวแล้วเนี่ยกูกลัว
ตอนนี้กูกลัวมากเลยกูบอกมึงเลยกูกลัวผี
ตอนนี้คนกูไม่กลัวแล้วเขาบอกไหนมึงบอกมึงไม่กลัวผีไง
เออกูกลัวผีมากกูกลัวมากเลยมึงกลับเถอะก็พากันกลับ
ก็ตอนกลับออกมาก็มันก็ออกช่วงประมาณจะเย็นแล้วอืม
คราวนี้ทุกคนก็ด้วยความที่ตกใจคนที่ไม่ตกใจมีคนเดียวคือเจ้าเป้
เขาก็กลับบ้านพวกผมก็กลับบ้านกัน พอวันรุ่งขึ้นเช้าวันอาทิตย์ พวกผมก็นั่งเล่นกันปกติ อืม
แต่เจ้าเป้ไม่ได้มาด้วยไม่ได้มาเล่นด้วยกัน เลยคิดว่าเอ๊ะเป้ไปไหนวะ
พอตกเย็นมานิดนึง
เห็นเจ้าเป้สะพายของมา
มีขนมมีของเล่นเยอะเลย มาปุ๊บก็มาวางแหมะข้างหน้าของผมนี่แหละ แล้วก็ทักว่าเฮ้ยกินป่ะขนมเล่นว่าของเล่น ก็นั่งคุยกันเฮ้ย ครับ

ผมบอกก็นั่งเล่นกันนั่งอะไรกัน

ของเล่นทางเจ้าเป้แล้วก็เอากลับหมด

พวกผมก็มาเรียนปกติทุกคนอยู่ห้องเดียวกันหมดนะฮะ
ไม่เห็นเจ้าเป้มามาเรียน
วันจันทร์พอมาวันอังคาร

ก็เลยมองว่าเฮ้ยเป้มเป็นไรเปล่าวะ อ่า
ก็คราวนี้ทางยาเนี่ยบอกเฮ้ยลองไปดูเป้ไหมทำไมมันไม่มาโรงเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ย ครับ

ในระหว่างที่ทุกคนคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวเราเลิกเรียนเนี่ยเดี๋ยวไปหาเจ้าเป้กัน ครับ
ก็พอมาถึงบ้านปุ๊บวางกระเป๋ากำลังจะออกจากบ้านปุ๊บแม่เจ้าเป้มา อืม
มังกรมังกรผมก็ออกไป
เขาก็ถามว่าไปทำอะไรมากับเจ้าเป้

ตอนนี้เจ้าเป้มันพูดไม่รู้เรื่องเลย
มันเอาแต่พูดพูดว่ากลัวแล้วกลัวแล้ว พอแล้วไม่เอาแล้ว
ไปทำอะไรกันมาผมไม่ได้ทำอะไรครับ
ไปดูเจ้าเป้หน่อยที่มันเป็นอะไรลูกพากันไป

คือเจ้าเป้เนี่ยพ่อเนี่ยเป็นตำรวจคุณแม่เป็นครูนะฮะ

พ่อแม่ค่อนข้างรักแล้วก็ตามใจมาก
ไปเห็นสภาพเจ้าเป้อยู่ในห้องคือนั่งกอดเข่าตัวเอง อ่า
เหมือนเขาไม่ได้นอนเลยตาเขาแบบตาเขาค้ำมาก
เขาพูดว่าเฮ้ยกูกลัวแล้วไม่เอาแล้วกูกลัวแล้วมังกรช่วยกูด้วย
บอลช่วยกูด้วยกูกลัวแล้วกูไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เข้ามากอดพวกผม
พวกผมบอกเฮ้ยมึงมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร

พวกผมคนนี้พอเห็นเจ้าเป้เป็นสภาพนี้ก็

ก็เลยสารภาพบอกทางแม่เจ้าเป้ไปว่าเนี่ย
มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งสองสามสี่ขึ้น
คราวนี้แม่เจ้าเป้ก็บอกว่าเอ้า
แล้วของเอาไปไว้ไหนของที่เอามาเอาไปไว้ไหน เป้เอาไปไว้

พูดได้แค่ว่าผมกลัวแล้วไม่เอาแล้วกูกลัวแล้ว ไม่เอาแล้ว
คราวนี้ทางแม่เจ้าเป้เนี่ยเขาก็เลยไปติดต่อ

เพื่อที่จะมาเอามาดูว่าตกลงลูกเขาเป็นอะไร
ทางหมอผีเมียนมาเขาก็มานั่งกรรมฐานแล้วก็

เขาโกรธมากเพราะว่าเด็กคนนี้มันดื้อมาก
ยังไงเนี่ยห้าคนนี้เขาจะเอาไปให้ได้

ทางคุณแม่ก็ร้องไห้ก็คือไม่อยาก

ตอนนั้นพ่อแม่ของทุกคนไม่รู้นะครับมีแค่

ครับ ก็พานกลับมาบ้านก็คุยกันเฮ้ย

สุดท้ายก็ผมก็เลยบอกเพื่อน
ถ้างั้นเราต้องบอกพ่อกับแม่แล้ววะเพราะว่า

ผมก็เลยไปบอกบอกแม่
ตอนนั้นคือคุณแม่ผมเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ

ผมหนักเลยโดนหนักมาก

อาตมานั่งดูทางในแล้ว

ลองให้บวช ลองให้บวชเนรไหม

ถ้างั้นบวชผมก็เขาก็ถามผมบวชไหม

ตอนนั้นก็คุยกันว่าเจ้าบอลก็จะบวช

แต่ว่าเจ้าเป้เนี่ยคือสุขภาพจิตเขาไม่ได้เลย

บวชไม่ได้อยู่แล้ว ใช่พร่ำเพ้อ

พอหลังจากวันที่สี่

ก็เลยขึ้นไปบนบ้านแม่กับพ่อก็ร้องไห้
คราวนี้เจ้าที่เขากำลังอยู่ในห้องของเจ้าเป้นะฮะ
ไปดูคือสภาพคือเจ้าเบ้เสียชีวิตแล้ว
สภาพนี่คือตัวคือเหมือนกับเขาตกใจสุดขีด
ตาเขาโตมากแล้วก็ปากค้าง
ถามคุณแม่เจ้าเป้ก็บอกว่าเจ้าเป้เพิ่งเสียเมื่อเช้า
อยู่ก็ร้องพ่อเราก็สิ้นใจเลย
ช็อกตายไปเลย แล้วก็ข้าวเนี่ยเขาไม่กินมาเลยสี่ห้าวันเขาไม่กินน้ำเขาก็ไม่กิน
นะฮะ แล้วก็พอทุกคนเห็นก็เสียใจว่าไม่น่ามันไม่น่าเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นเลย
ก็ทางคุณพ่อกับคุณแม่เจ้าเป้นี่ก็ ทั้งเสียใจแล้วก็โกรธมาก
โกรธที่ทำไมลูกเขาต้องตายแล้วทำไมต้องทำกับเขาขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะฮะ
ผมก็เลยกลับมาที่บ้านแล้วก็บอกว่าตอนนี้เป้มันตายแล้ว อืม
แม่ก็ยิ่งเสียใจก็กลัวกลัวว่าจะเกิดเรื่องราวตามมา
ก็พอบวชวันแรกเนี่ยผมนี่เจอเลย
ไปนั่งทำวัดตอนช่วงประมาณห้าหกโมงเย็น

แล้วมันเป็นสาราสาราที่เขาเอาไว้ทำประกอบพิธีกรรมอยู่แล้ว

เหมือนมีคนเดินอยู่ตรงบริเวณนั้น

ผมเห็นเป็นชุดขาว
แล้วก็กางเกงสีน้ำเงิน
ผมก็สะกิดเจ้าบอล
บอลบอกเออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ผมก็ตอนนั้นน้ำตาก็ไหลจะร้องไห้อยู่ในใจ

ทางเจ้าวาดท่านเห็นท่านก็ถามว่าเป็นอะไร

ผมเจอผีครับอะไรอย่างนี้ก็พยายามเล่าให้เขาฟัง
เขาบอกว่าเราต้องยอมรับชะตากรรมนะ
ตอนนี้เขามาเขาคงจะมาดูเราว่าเราทำอะไรอยู่
ทางเจ้าบอลเองก็กลัวมากจะศึก
บอกถ้าถ้าศึกอะหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสบอก
ถ้าถ้าเนรบอลศึกนะได้ไปหาเจ้าเป้แน่นอน

หลังจากนั้นวันเดียวเช้าวันรุ่งขึ้น
ยากณีมา มาที่วัด

เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาไม่ได้นอนเลย บอก

แล้วมีหมวกด้วยแล้วก็มีไม้เท้า

บ้านหลังนั้นอยากไปอยู่มากใช่ไหม

แม่ด้วยความที่เขาไม่เชื่อ

แล้วก็เจ้าเป้ที่เสียมันเสียเพราะอย่างนี้อย่างนี้

ยากะลีไม่กล้าเล่าให้แม่ฟัง

เริ่มเริ่มคิดว่ามันจริงเหรออะไรอย่างนี้

ว่าผีมันไม่มีหรอก

ถ้ามานะให้ทำอะไรยอมหมดเลย

ผมก็กะจะไม่วอกแวกแล้วไม่มองแล้ว

ทางเนรบอลท่านปวดปวดฉี่

เขาบอกเขาไม่ไหวแล้วไปเป็นเพื่อนเขาหน่อย
ด้วยความที่กลัวกันมาก

เราก็จะได้ยินเสียงไม้เคาะก๊อก

อย่าทักเลย อยู่เฉย
เขาก็ทำธุระอะไรให้เสร็จ

ผมก็เลยพากันปีนห้องน้ำดู
ผมไม่เห็นฝั่งที่ผมส่องนะ

ผมบอกว่ามันใช่หมูชาวนาเหรอ
เป็นหมวกขาวที่เป็นทรงแหลมขึ้น ผมบอกเนรบอลเอาไงดีวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ผมกับเนรบอลก็เลยคุยกันว่า

ผมรู้สึกอยู่ในห้องกับในบอลค่อนข้างนานมาก
จนเสียงทำวัดหยุดหลวงพ่อก็เริ่มตามหาแล้ว
ผมก็ตะโกนหลวงพ่อครับผมอยู่นี่ครับหลวงพ่อครับผมอยู่นี่ครับ
หลวงพ่อก็เลยถามว่าแล้วมาเล่นอะไรกันในห้องน้ำ
ผมเนี่ยกับเนรบอลก็กอดหลวงพ่อร้องไห้

หลวงพ่อท่านก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ย

ถ้าเราทำวัดแผ่ส่วนกุศลเนี่ยอาจจะยังไม่มากพอ
ก็เริ่มให้ฝึกกรรมฐานนั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกลม
ฝึกอยู่กับหลวงพ่อนะฮะ ครับ แล้วก็ทางคุณแม่ของยาเนี่ย
เขาก็เข้ามาที่วัดร้องไห้ เขาบอกว่าก็เชื่อแล้ว อืม
โดนนะสิ ใช่เขาเชื่อแล้ว
เขาเรียกว่ายาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่ว่าอิสลามก็จะเรียก ยิน ยิน ครับ
เขาบอกเขาเชื่อแล้วว่ายินมันมีอยู่จริง
หลวงพ่อก็ถามว่าไปเจอยังไงเขาบอกว่า
ไปเจอผู้ชายแก่ใส่ชุดเขาบอกชุดโบราณ
เอาไม้เท้าชี้หน้ามึงลบหลู่กู
กูจะทำกูจะทำกับมึงเหมือนที่ได้ทำกับลูกมึง
เขาร้องไห้ด้วยความกลัวนะครับ เขาเลยว่าเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะเอาลูกสาวเขาเนี่ยมาบวชชีพรามด้วยได้ไหม อืม
เขาก็เลยตัดสินใจก็คือ หลอกคุณ
พ่อเพราะคุณพ่อยังไงเขาไม่ให้ไม่ให้บวชชีพรามแน่
คุณแม่เขาเลยหลอกว่าให้จะพาลูกเนี่ยมาเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด
แต่แท้จริงแล้วคือเอามาบวชชีพราหมณ์ที่วัดนี้ที่วัดไทยนะฮะ
เขาก็เอายาคดีเนี่ยบวชชีพราม ก็นั่งทำวัดนั่งสวดมนต์ด้วยกันนะฮะ ผม
ต้องลาต้องลาโรงเรียนอยู่เดือนกว่า
ไม่คุ้มเลยนะ ใช่ยาก็ดีก็เหมือนกันนะฮะ
ท้ายที่สุดปุ๊บมารู้อีกครั้งหนึ่งคือ
ผมมาได้ยินข่าวอีกครั้งนึงก็คือ
คุณพ่อเป้เนี่ยยิงตัวตาย นะครับแล้วก็ คุณแม่ของเป้เนี่ยผูกคอตาย เฮ้ย
แล้วก็คุณแม่ผมเนี่ยผมไปถามนะ
เพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ระแวกใกล้บ้านแล้ว
คุณแม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อของเป้เนี่ยเขาโกรธมาก
เขาว่าทำไมต้องมาเอาเอาลูกเอาตัวลูกเขาไปด้วย
เขาเลยเอาปืนเนี้ยไปยิงบ้านหลังนั้น บ้านล้าง ใช่ อ่า อ๋อเหรอ
พอหลังจากยิงยิงตอนเช้า ตกเย็นนั้นก็คุณพ่อก็ยิงตัวตายที่บ้าน ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งคุณแม่ก็เสียใจมาก
ก็ผูกคอตายที่บ้านหลังนั้น ครับ โอ้โห

ใช่ค่ะคือบ้านนั้นก็คือตายทั้งบ้านเลย
ด้วยการตัดสินใจคึกขนองของเป้

เดี๋ยวนะผมว่าใจความสำคัญของเรื่องนี้มันอยู่ที่ไป๊อันนั้นน่ะ
เป้เอาไปไหนก็ไม่รู้ดิ
ตอนนี้คือที่แรกไม่มีใครรู้ครับเพราะว่าเจ้าเป้ไม่ยอมบอก
แต่มารู้อีกทีหนึ่งก็คือเจ้าเป้เนี่ยเอาไปขายให้กับอาแปะเป็นร้านขายของนะฮะ
ที่สาเหตุที่รู้เนี่ยเพราะว่าอาแปะบ้านแกโดนไฟไหม้
ครับ ไฟไหม้แล้วก็อาแปะเนี่ยแกฝันฝันเห็นว่ามีคนแก่มาทวงเอาไป
คือเขาบอกเขาไม่ให้ของเขาก็ซื้อมาแล้วมันก็ต้องเป็นของเขา
เขาบอกเขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่ให้มึงจะเสียใจมึงจะเสียทุกอย่าง อืม
แปดเนี่ยสูญเสียลูกสาวในในสาเหตุกองเพลิงนะฮะ
แล้วก็ภรรยาก็เสียรอดแค่เพียงอาแปะ กับไปอันนั้น
อาแปะเนี่ยพอรู้ที่ไปที่มาว่าได้มายังไง

แต่ไม่ได้ไปไว้ตำแหน่งเดิมก็คือเอาไปไว้ในเขตรั้วบ้านที่พวกผมลื้อกัน

พอหลังจากที่พวกผมบวชกันเสร็จปุ๊บก็ลาศิกขามา ก็ไม่เกินสองวันนะฮะ
คือลักษณะเนี่ยมันเหมือนเจ้าเป้เนี่ยปั่นจักรยาน อืม

เกงขาสั้นหนังกะติ๊กเหน็บหลัง

คนที่มาเช่าเขาเป็นคนต่างถิ่น คนระแวกนั้นเขาจะรู้ประวัติเลยว่าตายทั้งหลัง อืม
คุณแม่ก็มาเล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยมีคนมาเช่าบ้านเจ้าเป้แล้วนะ
แต่น่าสงสารเขาจังเลยเขาไม่รู้เขาไม่รู้แน่ๆว่าบ้านหลังนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ก็มารู้ว่าคนที่มาเช่าเนี่ยเป็นไตเรือนะฮะเป็นชาวประมง
ก็มาเช่าบ้านหลังนั้นเขาก็เอกใจว่าทุกเย็นประมาณทุ่มสองทุ่มจะมีเด็กคนนึงไม่ใส่เสื้อ
มาถาม น้าน้า น้ามาอยู่บ้านหลังนี้ได้ไง น้าพ่อกับแม่หนูไปไหน อ่า
เขาบอกน้าเพิ่งมาอยู่นะ หนูเป็นลูกใครล่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขามาตามหาพ่อเชิด
พ่อเชิดอยู่ไหนเขาไม่รู้จักว่าพ่อเชิดคือใคร
แล้วเด็กคนนี้ก็เหมือนกับไม่พอใจเดินฟุดฟัดฟุดฟัดก็เดินกลับไป
มาถามอยู่ประมาณสามวัน ว่าพ่อเชิดอยู่ไหน แม่ผมอยู่ไหน
เขาก็ถามระแวกบ้านว่าเอ๊ะ รู้จักคนชื่อเชิดไหม
คนระแวกบ้านเขาก็ไม่ค่อยอยากคุยนะเขาถามว่ามีอะไรเหรอ
เขาบอกเนี่ยมันมีเด็กเนี่ยมาตามหาพ่อ เขาถามเด็กลักษณะยังไง
ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นมาตามหา พ่อชื่อเชิด
เจ้าคนระแวกบ้านพอได้ยินปุ๊บก็ปิดบ้านเลยไม่คุย นะฮะ
พอหลังจากนั้นประมาณสองวันเขาอยู่ไม่เกินอาทิตย์
พออยู่สามวันเจออย่างนี้แล้วก็วันที่สี่ เขาก็เริ่มได้ยินเสียงกึกกึกกึกกึกกึกกึกกึกอยู่
ทางเมียของไตเขาก็เลยไปดูเป็นเสียงอะไร
ก็ไปเปิดประตูเจอคนแขวนคอตายอยู่ในห้อง
เขาก็ร้องลั่นบ้านเลยเรียกให้คนมาช่วย
พอขึ้นไปจริงไม่เจอใคร
ทางภรรยาของไต่เนี่ยเขาก็เริ่มคิดแล้วว่า
บ้านหลังนี้มันต้องมีอะไรแน่
แล้วก็ด้วยความที่พ่อคุณพ่อผมเขาก็เป็นไตด้วย
เป็นไตเรือด้วยเขาก็รู้จักกัน
คุณพ่อผมก็เลยที่จริงเขาก็ไม่อยากบอก
เขาบอกถ้าเจอถ้าไม่เจออะไรก็คงไม่พูด

เขาย้ายออกเลยเงินมัดจำอะไรคือเขาไม่เอา
แล้วก็ในระแวกนั้นบ้านเจ้าเป้กับ บ้านล้างโบราณเนี่ยฮะ

ไม่ใส่เสื้อใส่ ใส่กางเกงขาสั้นอะอยู่ละแวกนั้นบางทีก็ยิงต้นมะขาม เขาถามว่าเป็นเป็นใครบอกผมเป็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ย ก็จะเจออยู่เรื่อยๆแต่พวกผมนะจะเห็นแค่หลังจาก สึ อืม อืม
มาแล้วก็เห็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้น

เพราะสิ่งที่โอ้โหเรียกว่าความคึกขนอง
ลองของลองดีโดยแท้เลยนะ
แค่อยากจะเข้าไปดูบ้านร้าง
จนมันลามกลายเป็นการลักเล็กขโมยน้อยไปเลยอะ
หยิบของที่ไม่ใช่ของเราเองมา
แล้วดูเหมือนว่ามันเป็นของที่

แต่สวยครับที่ที่เอาเขามาโชว์ค่อนข้างสวยมาก
แน่นอนว่าเหล่าบรรดาท่านเจ้าขุนบุญนายทั้งหลายแหล่สมัยก่อนนะครับ
ไปพวกนี้มันคือของคู่บุญบารมีเขาเลยนะ

ไอ้การที่จะเข้าไปดูตามสถานที่ต่าง

แต่เราจะเข้าไปด้วยกรอบกติกาแบบไหนซะมากกว่า
ที่จะเป็นเครื่องคอยเตือนใจแล้วว่า

แต่ถ้าเข้าไปแล้วไปข้ามเส้นไปล้ำเส้นจนเกินไป
มันจะกลายเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับคุณมังกรเล่าให้พวกเราฟังนะฮะ

แล้วก็ตอนนี้บ้านหลังนั้นเขาก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเรื่องราวอย่างนี้นะ
คุณผู้ชมก็ต้องใช้ ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ

แต่สิ่งไหนที่มันไม่ควรที่จะไปทำตามไม่ดี

เพราะฉะนั้นผลเสียมันอาจจะมากมายมหาศาลกว่าที่เราคิดเอาไว้

แล้วก็วันนี้สถานีผีดุของเราฮะ

มาเล่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้พวกเราได้ฟังกัน

และเราจะกลับมาพบกันใหม่ครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง

จะได้ดูเราแบบสดแบบพรีเมียอย่างนี้

บ